ส่วนดราม่าเรื่องการเกณฑ์ทหารใบดำใบแดงเนี่ยเหมือนกันนะคะ
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาไปเกณฑหารสีสันอยู่ที่ใบดำใบแดงและอยู่ที่นางฟ้ากองเกิน
ก็คือสาวประเภทสองที่เขาก็ต้องไปรายงานตัวนะคะ
ตามหลักของชายไทยถึงแม้เพศสภาพจะเป็นผู้ชายก็ตามแต่จิตใจเขาเป็นผู้หญิง
มันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่ามีสาวสองคนหนึ่งนะคะไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเป็นเชิงอวด
ฉันรอดการเกณฑ์ทหารแล้ว เพราะอะไร เพราะฉันใส่ชุดที่เป็นซิลิโคนหน้าอกจ้างช่างแต่งหน้าใส่วิกแต่งหญิง อะไรแบบนี้
คือพออวดมันก็มีการขุดคุยเพราะว่ามันมีรูปเก่าที่เขาไม่ได้เป็นสาวสองจริง
เออเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้ชายใช้คำนี้แล้วกันนะคะ
เพจนี้เนี่ยถูกโพสต์เอ่อขออภัยโพสต์เนี่ยถูกอวดผ่านเพจจ๊อกปณีค่ะโพสต์ถึงเรื่องราวการเกณฑ์ทหารสาวประเภทสองคนนึงว่า
ชุดที่เป็นซิลิโคนหน้าอกปลอมไปรับเลือกเกณฑ์ทหาร
เขียนระบุข้อความบอกว่ายูฮูถ้าขนาดนี้แล้วไม่ผ่านก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
กลับบ้านจ้าจุ๊บอันนี้คือโพสต์ที่เขาเขียนไว้นะ
เพจนี้เนี่ยก็ขุดภาพขุดคลิปขุดทุกอย่างเลยว่าเอาปกติ
คนนี้ก็แต่งตัวเป็นผู้ชายตามปกตินี่
มีการโพสต์คลิปตอบเพื่อนด้วยนะคะว่าซื้อหน้าอกปลอมมาจากจีน
คือปกติแล้วเขาไม่ได้เป็นคนมีหน้าอกไม่ได้ทำหน้าอกมา
แต่ที่เห็นเนี่ยมันเป็นของปลอมเพราะว่าที่คอเขามันมีเขาเรียกว่าอะไรอะสร้อยใช่ไหม
แล้วไปติดไปใส่ตรงที่เป็นรอยต่อซิลิโคนพอดี
บังเอาไว้ คนก็เลยไปจับโป๊ะตรงนั้น
ทีมข่าวเลยติดต่อไปยังชายหนุ่มคนนี้เลยค่ะ
ที่โพสต์ภาพแต่งกายเป็นหญิงแล้วรอดจากการเกณฑ์ทหารเนี่ย
เจ้าตัวเขาก็บอกสั้นแค่ว่า
ผมไม่ได้แต่งหญิงก็จริงแต่ว่าจิตใจผมเป็นผู้หญิง
แค่นี้แหละค่ะแล้วก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรอีก

มันต้องมีเพศสภาพที่เป็นมีหน้าอกอะไรอย่างนั้นไปเนี่ยถึงจะถูกได้รับการยกเว้นใช่ไหม
มีอีกหนึ่งเคสค่ะดราม่าเรื่องใกล้กันเลยนะคะ
คือมีคนไปโพสต์ไงว่าด้วยเรื่องจ้างแต่งหน้าไปเกณฑ์ทหาร
น้องทำแบบนี้ทำให้สาวสองจริงหลายคนเขาใช้ชีวิตลำบากกันนะคะ

คือผู้ชายคนนึงเข้ามาขอร้องจ้างบอกให้แต่งหน้าให้หน่อยให้แต่งเป็นผู้หญิง
จะไปเกณฑ์ทหารหวังว่าเออแต่งหญิงแล้วก็คงจะผ่านคงจะรอดไม่ต้องไปเกณฑ์
ช่างแต่งหน้าที่เป็นคนโพสต์ที่บอกว่าน้องทำแบบนี้จะทำให้สาวสองอยู่ยากนั่นแหละ
เขาบอกว่าสองเมษายนที่ผ่านมามีคนติดต่อมาบอกว่าให้แต่งหน้าให้หน่อย
แต่งจากหน้าผู้ชายให้เป็นหน้าผู้หญิงเพื่อไปเกณฑ์ทหารค่ะ
เธอก็ปฏิเสธเพราะว่าส่วนตัวเธอมองว่ามันไม่สมควรอะ
และที่สำคัญถ้าหากถูกจับได้กลายเป็นว่าเธอก็จะสมรู้ร่วมคิดมีความผิดไปด้วยหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดพี่รับขึ้นมาพี่ก็กลัวตรงนี้อีกว่าแล้วถ้าเขาจับติดล่ะว่าไอ้เนี่ย มันเป็นผู้ชาย
แล้วพี่จะเป็นยังไง พี่จะต้องเข้าคุกไหมพี่จะต้องแบบว่าถูกดำเนินการทางกฎหมายไหม
พี่ก็กลัวสิพี่ก็กลัวพี่ก็คิดมากตามภาษาพี่พี่ก็แบบไม่เอาดีกว่า
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องนี่เลยให้ทางกองทัพมาชี้แจง
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบกออกมาชี้แจงเลยนะคะถึงหลักเกณฑ์ในการตรวจเลือก
โดยเฉพาะผู้ที่สภาพร่างกายจิตใจไม่ได้เป็นชายสมบูรณ์แบบและไม่เหมาะกับการเป็นทหารค่ะ
เขาจะมีการจัดสถานที่เฉพาะในการตรวจร่างกายและวัดขนาด
โดยจะมีคณะกรรมการแพทย์เป็นผู้ตรวจร่างกายและวินิจฉัยนะคะ
ถ้าคณะกรรมการแพทย์วินิจฉัยแล้วว่ามีสภาพร่างกายและจิตใจเป็นหญิงจริง
จะถูกจัดให้อยู่ในคนจำพวกที่สองคือภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ซึ่งหลักสำคัญก็ประกอบไปด้วยหนึ่งทำการแปลงเพศแล้ว
หรือสองมีสภาพเป็นหญิงแต่ยังไม่แปลงเพศ
และ สาม มีหนังสือรับรองจากแพทย์ทางจิตเวชหลังทำการวินิจฉัย
ซึ่งถ้าหากว่าเข้าข่ายหนึ่ง สอง สามนี้เมื่อไหร่เนี่ย
กองทัพก็คือจะไม่รับคัดเลือกไว้รับราชการทหารค่ะ
คือมันจะไม่เป็นเรื่องถ้าไม่โพสต์อวดว่ารอดเพราะอะไร

ไม่ว่าจะรอดจากอะไรใบสั่งด่านตรวจอะไรก็ตาม